น้องฟ้าใสปวินสุดาตอนนี้กำลังตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในสังคมนะคะ
เพราะภาพภาพนี้แหละคือน้องเนี่ยเข้าแถวต่อเพื่อที่จะขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยรีบก็เลยต้องใช้บริการของพี่วินและชีวิตประจำวันหากจำเป็นก็เดินทางด้วยวิธีนี้อยู่บ่อย
นอกจากนี้ค่ะยังถามไปถึงเรื่องหัวใจของฟ้าใสด้วยฟ้าใสยอมรับค่ะว่าก็มีคนคุยบ้าง
แต่ยังไม่พร้อมเริ่มความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อน เพราะอยากจะโฟกัสที่เรื่องงานก่อนค่ะ นี้เลยจริงๆตอนนั้นเวลาที่หนูตอนนั้นอะเป็นช่วงที่หนูกำลังจะโทรหาพี่บีว่าพี่บีอะโอเคกำลังจะขึ้นวินแล้วนะเขาก็บอกว่า จะขึ้นทั้งชุดโพเอมเลยเหรอแบบชุดนี้แน่ใจเหรอแล้วมันขำมากเพราะว่า
ยืนในแถวหนูก็หันไปก็มีแต่คนมอง ตอนนี้เราได้รับโอกาสมา แล้วเราก็ยังมีมงกุฎอยู่ ก็เลยอยากจะทำหน้าที่นี้ให้ให้ดีที่สุดก่อน มีคนเข้ามาคุยด้วย แต่ว่าเหมือนอย่างที่บอกช่วงนี้มันยุ่งๆด้วย
ก็พูดตรงว่าตอนนี้ขอโทษนะแบบไม่คุยอะไรอะไรแบบนี้
เป็นหนุ่มๆในวงการหรือว่านอกวงการนะคะ
พี่มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
เอาเป็นว่าตอนนี้หัวใจยังโสดนะคะอยู่ในโหมดที่ขอโฟกัสกับงานก่อนแล้วกัน
เอาจริงคุณผู้ชมภาพที่ถูกแชร์กันที่น้องฟ้าใสต่อแถวขึ้นวินรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
จริงดิฉันมีโอกาสได้สัมผัสกับตัวน้องโดยตรงก็คือแบบได้ทำงานร่วมกัน
น้องเนี่ยนั่งรถเมย์เป็นประจำนะคะคือก่อนรับตำแหน่งเป็นยังไง
หลังรับตำแหน่งก็ยังเป็นอย่างนั้นก็คือยังเป็นฟ้าใสคนดีคนเดิมนี่แหละนะจ๊ะ
ยังไงก็ติดตามผลงานของน้องกันต่อไปด้วยแล้วกันเนาะ
เป็นนางงามที่ติดดินติดดินติดดินมากเลยนะคะเป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะ